คุณอาพรศักดิ์ส่องแสงกันหน่อยนะคะ

พี่ไมค์ได้เดินทางไปร่วมเป็นเจ้าภาพงาน
สวดพระอภิษฐรรมศพคุณอาพรศักดิ์ส่องแสง

ก่อนจะบรรยายความรู้สึกถึงศิลปินต้นแบบ

บอกว่าเพราะว่ามีพรศักดิ์สองแสงในวันนั้นค่ะ
เลยทำให้มีนักร้องชื่อไม้พี่รมพรในวันนี้

ที่พี่ไมค์ก้มลงกราบหน้าลงศพนะคะ
รวมไปถึงคำพูดที่พี่ไมค์ได้พูดอะไร
ต่อหน้าโรงศพคุณอาพรศักดิ์สองแสง

พี่ไมค์บอกว่าความรู้สึกก็คือ
ความอาลัยรักศิลปินต้นแบบ
ตอนที่ยังเป็นวัยรุ่นนี้นะคะเขาได้ติดตาม
แล้วก็ชื่นชอบผลงานของคุณอาพรศักดิ

ถึงขนาดที่ว่าแบ่งเงินที่ได้จากการทำงานรับจ้างนะ

ขอพ่อขอแม่นะคะให้พาไปซื้อเทปคลาสเสร็จหน่อย
แล้วก็เครื่องเล่นเทปมือสองคุณผู้ชมนะคะ
เอามาเปิดเพลงฟังค่ะแล้วก็เผื่อแผ่ไปถึงคนในหมู่บ้าน
ให้ได้ฟังกันทั่วหน้าด้วยนะคะและเพราะว่าชื่นชอบมากมาก
อินกับเพลงหมอลำของคุณอาพรศักดิ์นะคะ
ก็เลยทำให้พี่ไมค์พี่รมพรค่ะกล้าที่จะไปประกวดร้องเพลงหมอลำ
พี่ไมค์จำวันที่วันเดือนปีได้เลยนะคุณผู้ชม
บอกว่าสองเมษายนปีสองพันห้าร้อยสามสิบค่ะ
ที่สถานีวิทยุเสียงสามยอดจังหวัดอุดรธานี
แล้วก็ได้นำกรอนลำของคุณอาพรศักดิ์นี้นะคะ

ท้ายที่สุดพี่ไมค์ได้รางวัลชนะเลิศกลับมาค่ะ
จนเกิดมีแรงผลักดันให้เดินตามรอยเสียงของคุณอาพรศักดิ์
เจริญรอยตามจนได้ก้าวเข้ามาเป็นนักร้องชื่อดัง

เป็นเพราะว่าศิลปินต้นแบบอาพรศักดิ์สองแสงท่านนี้แหละค่ะ
ทำให้มีไมค์ ภิรมย์พรจนถึงทุกวันนี้ค่ะ พี่พรศักดิ์คือไอดอล เป็นเหมือนครูคนหนึ่งที่ทำให้เราเอง มีแรงบันดาลใจที่จะ ตามฝันเราเสียดาย เพราะพี่พรศักดิ์เป็น นักร้องรุ่นพี่เป็นเปรียบเสมือนครูคนหนึ่ง ที่มีน้ำ

งานจัดขึ้นที่วัดป่าศรีสว่างนะคะตำบลบ้านขามจังหวัดหนองบัวลำพูนั่นเองค่ะ ใช่นะคะ
คนที่ถือภาพนะคะของพี่พรศักดิ์

แล้วก็เนี่ยแหละค่ะมีแฟนนะคะไปไว้ความอะไรมากมายเลยนะคะก็
บันเทิงไทยรัฐก็เป็นกำลังใจครอบครัวด้วยนะคะแล้วก็
ชื่อพรศักดิ์สองแสงจะอยู่ในใจของแฟนเพลงทั้งประเทศแน่นอนค่ะ